คุณผู้ชมคะใครทำลอตเตอรี่หล่นหายที่อุดรธานีรู้ไหมคะว่าคือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อวานนี้ค่ะ
อุดรธานีเหรอ นี่นี่ผมคนอุดรนะ ผมผมเคยขับรถผ่านอุดร ที่อุดรธานีค่ะ แหม เอาชนะ
มีคนเก็บได้ ไม่ไม่เชื่อไม่ฟังละไม่ฟังคุณภาคภูมิ เพราะต้องตามหาเจ้าของจริงๆ ผมขับรถผ่านที่ไหน
นี่ รางวัลที่หนึ่งจริง นายเจรพันธ์เวทกามาอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวอำเภอเมืองอุดรธานี รางวัลที่
เป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อสาขาตลาดแม่ยุพินถนนมิตรภาพอุดรธานี
เขาเป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้หน่อย
ตำรวจสพยนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีครับอยากให้ตำรวจตามหาเจ้าของ
เพราะนี่คือรางวัลที่หนึ่งจริงห้าศูนย์สามสี่สี่หกงวดเมื่อวานนี้เอง
แต่นายเจรพันธ์บอกว่าผมไม่ได้เก็บได้คนแรกนะครับอ่
มีคนเก็บได้คนแรกก็คือช่วงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ สองคนนี้ค่ะ นี่ไง
นี่เห็นไหมชี้อยู่ในแม่แม่เขาชี้ใช่ไหม เอาของมาให้เก็บได้ตรงนี้ ใช่
คือแม่ลูกคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบลูกอายุสักสิบขวบได้ใส่หน้ากากอนามัยถือลอตเตอรี่
ไปฝากพนักงานหญิงร้านสะดวกซื้อเอาไว้ แล้วผู้จัดการก็เลยรับเรื่องต่อไปบอกตำรวจแจ้งความ
แล้วให้ตำรวจตามหาเจ้าของครับนี่

ใช่ค่ะคือจริงแล้วเก็บได้ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งสิบห้ามีนาคม
ก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพลตรีนันทชาติสุพมงคลบอกว่า
ไม่ใช่ว่าเขาเอามาให้ก่อนโดยที่ยังไม่รู้ว่ารางวัลออกนะ

แต่นี่เอามาให้ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ของผมช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อย
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาสองแม่ลูกพลเมืองดีในวงจรปิดของเซเว่นนะครับ
เพื่อที่จะไล่ถามหากันต่อว่าเออแล้วตกลงใครมาทำหล่นเอาไว้

คือสองแม่ลูกนี้คือคนที่เห็นจากกล้องวงจรปิดว่าเอามาให้เป็นคนแรก

ใครที่คิดว่าไปทำตกแถวนั้นท่านก็ไปหาตำรวจที่อุดรธานี
ใช่ค่ะเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นเจ้าของจริง
คือถ้ากล้องเขาบันทึกไว้ได้นานมันก็น่าจะพอไล่หาได้ว่า

แล้วเบื้องต้นเขาบอกตรวจสอบคร่าวแล้ว

คือลอตเตอรี่จริงรางวัลที่หนึ่งจริงของจริงหกล้านบาท

แต่ผมมาซื้อมาหลายใบแล้วผมหายไปใบหนึ่ง

แต่อาจจะมีคนเก็บไปเรื่อยแล้วเขาก็ไปทำหล่นทีที่อุดรธานีหรือเปล่าล่ะ
ไม่อยากให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกลัวไม่มาอ่านข่าว